ขอบคุณน้องเฟื่องด้วยนะคะในช่วงสายตรวจโซเชียลค่ะ

เมื่อวานนี้เราเล่าไปกรณีสมาคมชาวไร่อ้อยเขาออกมาชุมนุมประท้วงนะคะ
แล้วก็มีการเสนอผ่อนผันเรื่องของน้ำหนักรถบรรทุกอ้อย
แล้วก็มีการเจรจากับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็มีข้อตกลงกันออกมา
แต่ว่าล่าสุดนะคะเบื้องต้นเนี่ยยังสรุปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็บอกว่า
คือมันมีหลักเกณฑ์กำหนดไว้จริงสำหรับน้ำหนักรถบรรทุก
ที่จะบรรทุกสิ่งของต่างเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
แต่ว่าสมาคมชาวไร่อ้อยที่นครสวรรค์เขาก็บอกว่า
ขอผ่อนผันหน่อยได้ไหมเพราะว่ามันกลัวจะเก็บเกี่ยวไม่ทันจริง
กลัวจะผลิตส่งโรงงานน้ำตาลไม่ทันจริง
ตามกฎหมายกำหนดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ให้รถบรรทุกที่เป็นบรรทุกสามเพลาสิบล้อ
ต้องมีความกว้างไม่เกินสองเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร
ความยาวไม่เกินสิบสองเมตร
สูงไม่เกินสี่เมตรจากพื้นถนน
และความยาวจากท้ายกระบะบรรทุกที่ยื่นออกมา
ต้องไม่เกินสองเมตรสามสิบเซนติเมตร
สามารถบรรทุกน้ำหนักรวมได้ ยี่สิบห้า ตัน
แบ่งเป็นน้ำหนักรถประมาณสิบตัน
และน้ำหนักอ้อยอีกสิบห้าตัน

รถบรรทุกหกเพลายี่สิบสองล้อ
ตัวพ่วงต้องมีความยาวไม่เกิน สิบสาม เมตร หกสิบ เซนติเมตร
ความกว้างไม่เกินสองเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร
สูงไม่เกินสี่เมตรจากพื้นถนน
ความยาวจากท้ายกระบะรถไม่เกินสองเมตรสามสิบเซนติเมตร
บรรทุกน้ำหนักรวมได้ ห้าสิบจุดห้า ตัน
แบ่งเป็นน้ำหนักของตัวรถและส่วนตัวพ่วงประมาณ ยี่สิบ ตัน
น้ำหนักอ้อยอีก สามสิบจุดห้า ตัน
นี่เป็นกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ชัดเจนแบบนี้ค่ะ
เขามีข้อเรียกร้องไปเขาขอผ่อนผันกับหน่วยงานราชการ
เขาก็มีการลงนามข้อตกลงกันไปสิบเก้าข้อก่อนหน้านี้
เพราะว่าทางสมาคมชาวไร่อ้อยเขาออกมาประท้วง
มีข้อตกลงออกมาเขาก็สลายตัวไปเลิกประท้วงกันไป
ทางสมาคมเขาบอกว่าให้ความร่วมมือตามข้อตกลง
ที่บรรทุกความสูงไม่เกินสามเมตรแปดสิบเซนติเมตร
แต่ว่าข้อตกลงนี้เนี่ย มันไม่ได้ระบุเรื่องของน้ำหนักเอาไว้ชัดเจน
เกษตรกรเขาเลยบอกว่าขอผ่อนผันได้ไหม
เรื่องของน้ำหนักเนี่ยขอผ่อนผันหน่อยเพราะว่าระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวอ้อยมันจำกัด
กลัวว่าเก็บเกี่ยวไม่ทันกลัวว่าจะมีผลผลิตส่งโรงงานน้ำตาลไม่ทัน
ซึ่งคุณผู้ชมคะการประชุมระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสมาคมชาวไร่อ้อย
จังหวัดนครสวรรค์นั้นหลายฝ่ายยังมีการแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมายาวนานทั้งเรื่องของงบประมาณที่จะเข้ามาซ่อมแซม
ผิวถนนที่มันพังเสียหายจากปัญหารถบรรทุกอ้อยน้ำหนักเกิน
ซึ่งในแต่ละปีภาครัฐต้องเสียงบประมาณตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยในการซ่อมถนน
รวมถึงความปลอดภัยของผู้ร่วมใช้เส้นทาง
คุยกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าค่ะไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะคะ